ตอนนี้เนี่ยนักข่าวของเราก็ปักหลักรออยู่ที่กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง

เพราะว่าเดี๋ยวเรารอไงว่าช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย
ทางผู้การภาคหนึ่งจะมีการแถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้ไหม
แต่นักข่าวไม่รอช้าก่อนแถลงนักข่าวเสียบไมค์ก่อนเลย

เอออยากรู้มากเลยเกี่ยวกับเรื่องพยานต่าง
แล้วก็การที่จะให้คนมาสอบปากคำเพิ่มเติมเป็นอย่างไร
รวมถึงวันนี้ทนายของคุณแม่คุณตังโมเนี่ยมาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดเลยนะคะ
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะ

เชิญครับ
คุณสิริวัลคะเชิญค่ะ

วันนี้ทีมข่าวหลายสำนักเลยค่ะมาเกาะติดความคืบ
มเติมที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
ก็มีทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ

เพื่อที่จะรายงานให้กับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ทราบถึงความคืบหน้าในการสอบสวนคดีนี้ค่ะ
เมื่อช่วงเช้านะคะพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนง

ได้เดินทางมาที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน

เพื่อที่จะร่วมประชุมกับชุดสืบสวน
แล้วก็มีรายงานว่านะคะวันนี้เนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มอบหมายให้กับ

จนทำให้เกิดความสับสนในหลายเรื่อง
ที่ทำให้ตำรวจสอบสวนคดีนี้เกิดข้อสงสัยหลายข้อค่ะ
แล้วก็เมื่อเวลาสิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตผู้บัญชาการตำรวจภาคภูทรภาคหนึ่ง
ได้เดินทางมาที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เพื่อฟังรายงานสรุปสำนวนพยานและผู้ต้องหาที่อยู่บนเรือกับแตงโมทั้งสี่คนค่ะ

พยานที่สอบปากคำทั้งหมดก็ขาดเพียงนายแซนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ยังไม่มาให้ปากคำค่ะ
ซึ่งตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมายังว่ายังไม่พบนะคะ
พยานคนสำคัญตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์พลัดตกเรือของแตงโม
เดินทางเข้ามาภายในกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่งค่ะ
ส่วนเมื่อช่วงเช้านะคะเวลาประมาณแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
นายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความของนางพนิดาศิรยุทธโยธินค่ะ
หรือแม่ของแตงโมได้เดินทางไปที่สพเมืองนนทบุรีนะคะ
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีรวมทั้งยังมีข้อสงสัยทางนิติเวศ
จึงต้องทำหนังสือขอเข้าไปพบกับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อที่จะขอประสานหมอพรทิพย์พิสูจน์พลิกศพแตงโมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็ทนายก็บอกนะคะว่าวันนี้ตั้งใจมาจะติดตามข่าวที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิด
หรือทนายตั้มจะพาบุคคลสำคัญเข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ว่ามีหลักฐานใดเพิ่มเติมหรือไม่ค่ะ
ส่วนเรื่องข้อสงสัยของพี่ชายแตงโมแล้วก็แม่แตงโมนั้นนะคะ
ที่มีคนส่งภาพคล้ายคนกระโดดลงจากเรือส่งมาให้
ก็กำลังวิเคราะห์ว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ค่ะเรื่องของการประสานหมอพรทิพย์นะคะ
ทนายก็บอกว่า ยังไม่มั่นใจในเรื่องบางเรื่อง
จึงต้องประสานหมอพรทิพย์เพื่อที่จะมาชันสูตรศพนะคะโดยเฉพาะประเด็นที่มีการเปลี่ยน
การชันสูตรศพแตงโมจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์มาเป็นโรงพยาบาลตำรวจแทนซึ่งทางครอบครัวก็ติดใจสงสัยในเรื่องนี้
ไปฟังเสียงของทนายกันค่ะ คดีนี้มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทางตัวผมเองก็ยังสงสัยอยู่นะครับ
ส่วนของคุณแม่เองตอนนี้ก็ พักผ่อนอยู่นะครับ
ก็คงคงจะให้ผมเป็นตัวแทนในการที่จะแถลงเรื่องอะไรต่างๆแต่วันนี้อ่า
ก็ตั้งใจที่จะมาติดตามข่าวที่ทนายตั้ม จะพาบุคคลสำคัญเข้ามา อ่า
ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนหรือว่าอาจจะมา แสดงหลักฐานอะไรอันนี้ผมผมติดตามข่าวนะครับ

ค่ะคุณอริยาคุณสืบสกุลค่ะเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเพิ่มเติม
ถึงความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนคดีนี้นะคะโดยได้บอกว่าเมื่อวานนี้
พนักงานสอบสวนได้สอบพยานในคดีนี้ไปทั้งหมดหกสิบห้าปากค่ะ
และวันนี้นะคะจะมีการสอบพยานเพิ่มเติมอีกสามปาก
อีกส่วนอีกสองปากนั้นก็จะเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ที่ออกมาให้การเพิ่มเติมรายละเอียดเกี่ยวกับคดีนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังพูดถึงประเด็นที่มีการสอบพยานทั้งหมดนะคะ
โดยเฉพาะสี่คนที่อยู่บนเรือกับแตงโม
โดยทางผู้บังคับการตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็บอกว่าก็ยืนยันนะคะ
ว่าทั้งสี่คนเนี่ยไม่ได้มีการให้การกลับคำแต่อย่างใดนะคะ
เพียงแต่มีการให้การเพิ่มเติมเป็นประโยชน์กับการสืบสวนสอบสวนคดีนี้มากขึ้น
ไปฟังเสียงของทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งกันค่ะ
ก็เป็นพยานแวดล้อมคดีที่เราใช้ประกอบนะครับ
ที่มีการพาดพิงไปถึง
ก็ทั้งหมดเนี่ยผม เรียนมาแต่ต้นแล้วว่าอะไรที่ จะให้เป็นประโยชน์
หรือ ทำให้คดีมีความกระจ่างเราก็จะเชิญมา
แต่ทั้งหมดนี้เป็นใครบ้างให้การอย่างไรเนี่ย
พนักงานสอบสวนไม่สามารถให้ข้อมูลได้นะครับ
เอาทั้งหมดเนี่ยเราก็จะประกอบเพราะกระบวนการยุติธรรม
เมื่อพนักงานสอบสวนเจ้าที่ตำรวจทำสำนวนเสร็จแล้ว
คุณอริยาคุณสุดสกุลค่ะเรื่องของการให้ข่าวเพิ่มเติม

โดยเฉพาะในประเด็นที่สื่อมวลชนมาติดตามทำข่าว
เพื่อที่จะรอติดตามความคืบหน้าใน
การสอบสวนคดีนั้นนะคะก็มีการเปิดเผยกับทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
บอกว่าทุกวันนะคะจะมีการแถลงข่าวถึงความคืบหน้าในการสอบปากคำสืบสวนสอบสวนคดีนี้นะคะ
ในเวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะขณะที่วันนี้นะคะ
ตำรวจก็จะมีการแถลงสรุปความคืบหน้าคดีทั้งหมดในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
ว่าจะเป็นเวลาสิบสี่นาฬิกาค่ะซึ่งสื่อมวลชนเนี่ยก็ยังเกาะติดอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะ
นี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่ทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราเกาะติดบรรยากาศถึงความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวน
การสอบพยานในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะ นะครับ
นั่นผู้การภาคหนึ่งให้สัมภาษณ์ก่อนการแถลงนะ
เพราะว่าถ้าแถลงเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญไปที่เรื่องของที่เมื่อวานเนี่ย
คนมาให้การอะไรบ้างเดี๋ยวนักข่าวคงจี้ถามต่อนะฮะ
ปากเข้าไปแล้วสำหรับคนที่มาให้การวันนี้อีกสามปาก